ครับอย่าเหลือไว้ครับวางซ้ายเจอซ้าย

อยากล็อกโอ้โหเพชรพัทลุงตีก่อนครับ ตี

โอ้ดูครับล็อกได้แล้วตีด้วยขวา อ่าสปีดกัน

ของแกทำได้ดีครับยกนี้ของเพชรเมืองลุง
สถานการณ์ปั่นปวดอีกครั้งครับ

เพชรเมืองลุงขยับมาวางซ้ายยังวืด

พยายามจะโยกสร้างจังหวะให้กับตัวเอง
ใจมากขึ้น มาครับแยกออกมา เทพยักษ์พยายามจะขยับเข้าหาบ้างครับเพชรละมุงวางขวาเทพยักษ์วาง
คนละดอกคนละทีแล้วพยายามจะใช้เหลี่ยมตีด้วยเข่าขวาเลยครับ เอาละครับตีตีตีโอ้โห ออกอาวุธแลกกันอย่างไม่หยุด

แล้วครับ โอ้โหดูจังหวะขวางหน้าแกพยายามจะปักด้วยศอกขวาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเจอเข่าขวาสวน โอ้แลกกันมันจริงๆครับ

นาทีสุดท้ายครับใครจะฉกชิงความได้เปรียบเอาไว้ ออกมาผ่อนเกม

วะ วางซ้ายดักไว้ และท่านผู้ชมครับครบ
ห้ายกเรียบร้อยแล้วครับ คู่ที่สี่ของรายการใน

กิโลกรัมระหว่างทางด้านเดช

เอ็ม ที เอ็ม Academy จากมหาสารคามกับ
ดูภาพช้ากันดีกว่าครับเตะซ้ายเข้ามาเจอศอกสวนเข้าไป
พยายามจะงัดความขยันเข้ามาใช้ทั้งคู่เลยครับ
ตีนะเพชรบำรุงงัดด้วยศอกเลยครับ
โอ้โหชวัดเฉวียนจริงครับศอกของทางด้าน